ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้า
เหตุการณ์โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในพื้นที่สวนยางพาราที่จังหวัดหนองคายเมื่อวานนี้ ค่ะ
ลูกจ้างสวนยางพาราที่เป็นผู้ชายชาวสปลาวเนี่ย
ก่อเหตุใช้มีดฟันคนตายไปสามศพนะฮะ
มีเจ้าของสวน มีเมียของตัวเอง มีชาวบ้านที่จะไปช่วยเหลือ
วันนี้ตำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยตามจนเจอนะครับ
ใช่ค่ะคือหนีไปไหนไม่ไกลนะคะก็อยู่แถวนั่นแหละสุดท้ายเนี่ยเจอตัว
ทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยวนเวียนวนเวียนอยู่ในป่าแถวนั้นนะฮะ
ไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปจับตัวไว้ได้นะครับ
วิ่งนำหน้าเลย วิ่งนำหน้าเลยวิ่งนำหน้าเลย ห้ามยิงเด้อห้ามยิงห้ามตบห้ามตีเด้อ

หนุ่มวิ่ง

ใช่ค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลค่ะ
แล้วเหมือนกับพยายามจะหนีต่อพยายามจะหนีเข้าป่า

เดี๋ยวถ้ามีหน้าในรอนเนี่ยให้ดูหน้าในรอนหน่อยนะฮะ
หลังจากถูกจับได้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวตอนที่พาไปทำผงทำแผนเนี่ย
เล่าให้ฟังอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับมูลเหตุการก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
ถูกจับได้แล้วนะครับนี่ใช้มีดฟันคนตายนี่โอ้โหสามคนนะฮะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือภรรยาตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนิดนึงนะฮะ นี่ฮะเหตุการณ์เมื่อคืนวันก่อนเนี่ย
สพศรีเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกฟันจนเสียชีวิตในสวนยางพารา
สามศพนะฮะ คือทีแรกเนี่ยได้รับแจ้งว่าศพเดียวนะพอไปตรวจที่เกิดเหตุ
ตรวจไปตรวจมาเอาเจออีกสองศพ อยู่ไม่ไกลกันเลยนะครับ
อยู่ในพื้นที่สวนยางพาราที่บ้านสะพานพุทธตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่
จังหวัดหนองคาย สรุปแล้วสามศพนี้เนี่ย มีเจ้าของสวนยางพารา
มีเมียของคนก่อเหตุ แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียง ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามไปดูที่เกิดเหตุก็โดนไปด้วยศพแรกที่เจอเนี่ยนะครับ
ในคืนวันก่อนเนี่ยคือนายสรวิทย์ปกครองอายุสี่สิบสามปีนะฮะ
สภาพศพถูกมีดฟันเข้าหัวไหล่ขวานะฮะ ที่กรามซ้ายด้วยนะครับ
แล้วก็ที่ข้อมือซ้ายนี่ถูกฟันแบบโอ้โหจนแทบขาดอะนะฮะ
นายสรวิทย์ถูกฟันเสียชีวิตตอนที่เข้าไปดูในจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วมีหลานชายที่ไปด้วยกันเนี่ยถูกฟันบาดเจ็บ ค่ะ
พอไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุพื้นที่สวนยางพาราไปเจออีกสองศพนะฮะ
ศพนึงเนี่ยห่างจากศพของนายสรวิทย์ไปสักร้อยห้าสิบเมตร
เจอศพของนายสงการลุนภูเขียวอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของสวนยางพาราแห่งนี้นะครับ สภาพศพของนายสงการนะครับ
ถูกฟันเข้าที่ไทยทอยจนคอเกือบขาด แล้วห่างไปสิบเมตรนะฮะ
จากศพของนายสงการ มีศพของนางสาวจารุวัล
นามสกุลโสกาวินอายุสี่สิบสี่ปี ถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
แล้วก็ลำคอจนคอเกือบขาดเหมือนกันนะฮะค่ะมีกระจุกผมเนี่ย
ตกอยู่ข้างศพด้วย ซึ่งนางสาวจรุวัลตรวจสอบตอนหลังคือ
ภรรยาของคนก่อเหตุ มีคนเจ็บคนนึงนะครับ
ในพื้นที่ที่เจอศพในวันนั้นนะครับคือนายอนุชินปกครองนะฮะ
อายุสามสิบสองปีเป็นหลานชายของนายสรวิทย์นะครับ
เขาก็ถูกฟันเหมือนกันนี่ฮะบาดแผลที่ฟันเนี่ย
ตามร่างกายหลายแห่งนะครับแต่โชคดีที่รอดชีวิตมาได้
ในที่เกิดเหตุที่ตรวจสอบนะครับเจอมีดพระสองเล่มนะฮะ
มีมีดอิโต้อีกหนึ่งเล่มนะครับซึ่งสภาพนี้คือเปื้อนเลือด
นี่นะฮะ มีถังน้ำเนี่ยใบหนึ่งนะครับที่ไปเจอนะครับ
มีคราบเลือดอยู่ในถังด้วยนะฮะคาดว่าคนร้ายก่อเหตุแล้วเนี่ย
มาล้างมือที่นี่นี่นะครับมีดที่เจอสองเล่มนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องติดตามไล่ล่าคนก่อเหตุแล้วฮะ
คาดว่ายังอยู่ไม่ไกลพื้นที่ที่เป็นสวนยางพาราในจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วพื้นที่แถวนี้นี่โอ้โห รอยต่อนี่สี่สพนะฮะ
สี่สถานีตำรวจนะครับต้องระดมกำลังกันมานะครับ
ในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ยทั้งสพโพตากสพสังคม
สพท่าบ่อสพเมืองหนองคายด้วยนะฮะ
ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมา ค่ะ
แล้วอย่างที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นะคะว่าสุดท้ายก็จับตัวในรอนได้นะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็วิ่งกันเข้าไปอะค่ะ ครับ
จุดที่เจอตัวในรอนเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุก็เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ทีมข่าวอะไรก็วิ่งเข้าไปห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลได้นะคะ
คือมีชาวบ้านนะคะไปแจ้งกับผู้นำชุมชนไปแจ้งตำรวจ
ว่าในรอน่าจะมาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไป
แล้วเหมือนกับว่าในรอนพยายามจะหนีต่อพยายามจะวิ่งหนีต่อเข้าไปในป่า
แต่ไม่ทันนะคะครับไม่ทันเดี๋ยวช่วงท้ายท้ายภาพก็จะเห็นว่า
คือเจ้าหน้าที่ไปถึงตัวก่อนไปประชิดตัวก่อนแล้วก็รวบตัวได้นะคะ
นี่นะคะ สุดท้ายเนี่ยพอจับได้ เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาในรอน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน้องคายค่ะ
พร้อมด้วยตำรวจภูทรศรีเชียงใหม่นะคะ นำตัวในรอนคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ครับที่สวนยางพารานะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะคะ
นี่ค่ะเพราะชาวบ้านที่รู้ข่าวถึงขั้นที่ว่าโอ้โห
รีบพากันขึ้นรถนะคะ จากในหมู่บ้านนะคะเพื่อมาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจให้ในรอนใส่เสื้อเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะคือมันก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
มันป้องกันเหตุไม่คาดคิดนะนะก็ต้องให้ผู้ต้องหาแต่งตัวรัดกลุ่มแบบนี้
โดยเฉพาะคดีอุกชะกันนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศลักษณะนี้กันอยู่บ่อย
ก็เพราะก็ไม่รู้ว่าคนที่ไปดูการทำแผนเขาจะโมโหหรืออะไร
กลัวจะมีเหตุไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำแผนตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงการทำแผนประกอบคำรับสารภาพญาติของผู้ตาย
และนายอนุชินที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็จะต้องโมโหอะ โอ้ยดูฮะ
มาทำกับญาติเขาแบบนี้ทั้งโกรธทั้งแค้นตะโกนด่าสาบแช่งนะคะ
อยากจะให้ประหารชีวิตผู้ต้องหานะคะคือญาติญาติของทางฝั่งที่เขาสูญเสีย
เขาก็มองว่าไม่อยากให้แบบพ้นโทษออกมาเลย
เพราะกลัวว่าพ้นโทษออกมาก็ไม่รู้จะไปก่อเหตุร้ายอะไรอีกหรือเปล่า
อยากจะให้ลงโทษขั้นสูงสุดประหารชีวิตไปเลย
กันได้ รับกำหน
อย่างมึงก็ได้แค่นั้นแหละ เสื้อพ่อ

กฎหมายประเทศเอง
มันเหลือใจมันสมควรที่ประหารนะค่ะ
ต้องไปจับจับเขาออกมาคือเขา
ออกมาก็เป็นภัยต่อสังคม
นี่นะคะทางญาติพี่น้องของผู้สูญเสียเขาบอกว่า
สิ่งที่ผู้ต้องหาทำเนี่ยมันเกินไปมันโหดเยี่ยมเกินไป
วันนี้ตำรวจก็นำตัวในรอนผู้ต้องหาทำแผนสามจุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จุดแรกก็คือที่ป่าย่าที่เป็นจุดที่ในรอนกับภรรยาเนี่ย
ถางย่านะคะ ก็เป็นจุดที่ในรอนบอกว่า
เห็นในการขยับเข้ามานั่งใกล้ใกล้คิดว่าในการจะมาทำร้าย
ก็เลยเอามีดฟันในการไปหลายรอบนะคะ นี่ค่ะ คิดว่าเขาจะทำร้าย
ดูสิคะจุดที่สองห่างจากจุดแรกประมาณสักสิบเมตร
เป็นจุดที่ฟันภรรยาตัวเองอะค่ะ อ้างว่าก็ฟันศพแรกตายไปแล้ว
ภรรยาร้องเสียงดัง อ่า เลยต้องฟันภรรยาไปด้วย
นี่คือข้ออ้างของเขาข้ออ้างของในรอนผู้ต้องหา
พอฟันภรรยาเสร็จสองศพแล้วนะคะครับไปล้างมือที่กระป๋องน้ำ
แล้วก็เดินไปที่เพิงพักในสวนยางพารา จุดที่สามค่ะจุดเนี้ยค่ะ
รอนเดินออกไปเห็นนายสรวิทย์และนายอนุชินขี่รถจักรยาน
ยนต์มากันสองคน เข้าไปฟันนายสรวิทย์คนขี่จนรถล้มอะ อ่า
ตกจากรถน่ะเสียชีวิตเป็นศพที่สาม สามศพค่ะ
แล้วก็พยายามจะตามไปฟันนายอนุชิตนะ ครับ ตอนนั้นเนี่ยนายอนุชินนะสู้นะคะ
อดรัดฟัดเหวี่ยงต่างฝ่ายต่างเจ็บแต่นายอนุชินยังรอดนะ
ได้รับบาดเจ็บนะ วันนี้ตลอดการทำแผนสอบปากคำเนี่ยนะคะ
ในรอนก็อิดโรยอะค่ะ คือเจ้าหน้าที่บอกว่าในรอนนี่ไม่ได้หลับเลยทั้งคืน
เจ้าตัวก็รับสารภาพ ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ ไปถางย่า ที่สวนของนายสงการ
เห็นนายสงการคุยกับภรรยาเลยคว้ามีดไปฟันเลย
แต่ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยนะเจ้าตัวก็พูดวกไปวนมานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวค่อยค่อยลองฟังไปดูนะคะบอกแบบนี้ก่อนบอกว่าไปถางย่าที่สวน
เห็นนายสงการเนี่ยคุยกับภรรยาเลยเอามีดไปฟัน เดินออกมาจากที่เกิดเหตุ
มีดไปฟันคนขี่จนตายส่วนอีกคนพยายามจะแย่งมีดก็เลยสู้กันจนเขาบาดเจ็บ
สุดท้ายก็บอกว่าอยากจะขอโทษกับทุกคนที่เขาทำลงไปแต่เขาตายสามคนนะคะ
ผมว่าอาการเรากี่ฟันผมก่อนนะ ผมก็เลยฟันแล้วก่อน
เพราะว่าเวลาเฮ็ดเวียกเลามักเข้ามาใกล้ผม
บอกครับเพราะผมฟันในการแล้วผมกับเมียผมห่องผมกับฟันเมียผม
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ ใช่ค่ะ

ที่ก็ไปตรวจสอบขยายผลต่อนะ
แต่ว่าในส่วนของนายสรวิทย์ที่เป็น

ถูกฟันเสียชีวิตแล้วหลานชายบาดเจ็บเนี่ย
เมื่อวานนี้เนี่ยที่เกิดเหตุที่ถูกฟันเสียชีวิต

ขี่จักรยานยนต์มาแถวแถวสวนยางพาราแถวนั้นนั่นแหละนะ

ปรากฏว่าถูกนายรอนเนี่ยดักฟันจนเสียชีวิต
หลานชายเจ็บแล้วตำรวจก็มาไล่ตรวจสอบก็เจอสองศพ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไป จับกลุ่มเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อวันนี้นะครับท่านผู้ชม
ตอนเช้าเช้าเนี่ยไล่ไปจับได้เนี่ยสภาพเนี่ยโอ้โห
นี่ฮะเห็นไหมฮะที่วิ่งไล่ไล่แล้วก็จนเจอฮะ
เนี่ยฮะ สุดท้ายเขาบอกเขาไม่ได้เมา

เห็นนายจ้างที่เป็นเจ้าของสวนนั่งคุยกับภรรยา
แล้วก็เห็นภรรยาร้องเสียงดังเลยฟันใส่ภรรยาด้วย
พอชาวบ้านขี่จักรยานยนต์มาดูฟันเขาตายอีก

คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาฟังแล้วไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรดีนะคะ

ตอนที่รู้ตัวรู้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่จะคุมตัวมาทำแผนเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับ พนักงานสอบสวน
แล้วก็ชุดสืบสวนของสพศรีเชียงใหม่ที่หนองคายนะฮะ

ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในสวนยางพารานะครับ
นี่ฮะตรงนี้คือที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านพระบาทอำเภอศรีเชียงใหม่
คือจุดนี้เนี่ยห่างจากถนนหลักเกือบสองกิโลเมตรนะครับ
ถามว่าเปลี่ยวไหมมันก็เปลี่ยวนั่นแหละ
เพราะถ้าไม่ใช่เจ้าของสวนไม่ใช่คนงานเขาก็ไม่เข้ามา

แล้วก็มาดูจุดของศพทั้งสามด้วยนะฮะ
ศพที่หนึ่งเนี่ยคือศพของนายสงการเจ้าของสวนนะหมายเลขที่เจ้าหน้าที่ทำไว้นะครับ
ศพที่สองคือศพของนางสาวจารุวัลภรรยาของนายรอนที่เป็นคนก่อเหตุ
ศพที่สามคือศพของนายสรวิทย์ ชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียง
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์มาดูถูกฟันโดยไม่รู้ตัวนะครับ
เอาไปเป็นพยานหลักฐานใน การแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันนะครับ
มาวัดระยะพื้นที่เกิดเหตุระยะห่างของทั้งสามศพด้วยนะครับ
ศพแรกกับศพที่สองนะครับ
พบในพื้นที่โล่งในป่านะฮะมีคราบเลือดกับเส้นผมกระจุกอยู่เป็นจำนวนมากด้วยนะครับ
ตำรวจก็เอาเส้นแบ่งแนวกันพื้นที่เอาไว้นะฮะ
แล้วก็วัดระยะถ้าดูจากพื้นที่ของระยะเนี่ยศพที่หนึ่งกับศพที่สอง
คือศพของนายสงการเจ้าของสวนกับศพของนางสาวจรุวัล
ภรรยาของผู้ต้องหาอยู่ห่างกันแค่สิบเมตร ค่ะ
ศพที่สามเนี่ยอยู่ใกล้กับกระท่อมกลางสวนยางห่างจากจุดสองศพที่เจอนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ
เมตร เป็นจุดที่เจอศพนายสรวิทย์
แล้วก็มีหลานชายชื่อนายอนุชินที่ถูกฟันบาดเจ็บนะฮะ
นายอนุชินวันนี้เราก็เจอนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะครับ
นายอนุชินหลานชายของนายสรวิทย์ที่เขาขี่จักรยานยนต์ไปดูกัน
เสียงคนขอความช่วยเหลือนี่ฮะ
เขายังโชว์ร่องรอยบาดแผลให้ดูเลยนะครับ
เนี่ยคือถูกนายรอนเนี่ยไล่ฟันทั้งนั้นเลย ค่ะ
ข้อมือด้านขวานี่ก็มีแผลนะครับมีรอยขีดขวนตามลำตัวด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยได้ต่อสู้แย่งมีดกับนายรอน
นายอนุชินบอกว่า โชคดีมาก ที่เขาแย่งมีด กับนายรอน
แล้วก็แย่งมีดได้แล้วก็รอดชีวิตมาได้
คือถ้าแย่งไม่ได้เนี่ยสงสัยถูกนายรอนเนี่ยฟันตายเหมือนกัน
นายอนุชินบอกว่าตอนนั้นนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของลุงนะฮะ
ก็คือนายสรวิทย์เนี่ยมาดูจุดเกิดเหตุ
หลังจากได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ
ขี่จักรยานยนต์มาถึงในรอนเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ
ตอนที่เจอหน้ากันเนี่ยใช้มีดฟันลุงเขาเลยนะครับ
ตอนนั้นลุงเขานั่งคล่อมจักรยานยนต์อยู่ล้มลงกับพื้นเลยนะครับ

แล้วก็สามารถหนีเอาชีวิตรอดมาได้ส่วนในรอนเนี่ยวิ่งหนีไป
ย่างขึ้นมาเราจะพอลุงผมจอดต่อหน้ามันแบบมันจะฟันเลย ครับ มันฟันเลย ตอนนั้นพอลุงเขามีมีดมีอย่างดีกว่า ไปตัวเปล่า บัวครับไปตัวเปล่า แค่ว่าจะไปทำคิดว่าแบบ อัน
เราจะตั้งสตินะครับเพราะว่าแบบยันมันย้อนย้อนไปแบบไปหา หลานผมแล้วจะ เมียของลุงผมแล้วจะ ยังคิดว่าลุงผมยังไม่ตายตอนนั้นครับจะเลยแบบ ที่เฝ้ายังมีกับมันเราจะแบบนั้นสู้กับมันครับ เพื่อจะได้แบบไปติดต่อคนข้างนอกให้มารับลุง
วันนี้เราไปคุยกับภรรยาของนายสรวิทย์ที่ถูกฟันจนเสียชีวิตด้วยนะฮะ
ค่ะนี่ฮะเธอก็ยังโศกเศร้ายังทำใจไม่ได้แล้วครับ
รับศพสามีมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะฮะ ชื่อว่านางนวลใยนะ
เธอบอกหมดเปรี้ยวหมดแรงนี่ครับท่านผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
สามีต้องมาเสียชีวิตจากไปอย่างกระทันหัน เพิ่งมีลูกกันนะฮะลูกเพิ่งหกเดือนนะฮะ
ค่ะลูกเพิ่งหกเดือนเองนะครับเธอบอกทำใจไม่ได้
เมื่อวานเนี้ยตอนเกิดเหตุเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ย เธอกับสามีแล้วก็หลานชายก็คือนายอนุชินคนเจ็บ
ไปทำสวนยางพารากันก็อยู่ใกล้กับสวนที่เกิดเหตุนั่นแหละนะ
ขณะนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเธอเนี่ยเป็นคนบอกสามีกับหลานบอก
ไปดูหน่อยค่ะนะสามีเธอก็ไปดูพอไปดูก็นั่นแหละฮะ
ไปถึงจุดก็ถูกในรอนฟันจนเสียชีวิตเลยนะครับ เธอเสียใจมากครับ
ไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอกับนายรอนเนี่ย ไม่เคยเจอกันหรอกนะครับ
แต่ก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ไม่เคยรู้จักอะไรกันหรอกนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้นะตอนนี้ไม่อยากจะเห็นหน้านายรอนด้วยซ้ำ
ไม่อยากคุยด้วยยังแค้นอยู่อยากให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับสิ่งที่ในรอนทำเอาไว้เธอใช้คำว่าอยากให้จัดการให้สะสมเลยนะฮะ
ยังคิดไม่ออกว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตนะครับเพราะเพิ่งมีลูกอายุแค่หกเดือน
ถามว่าจะทำยังไงเธอบอกว่าตอนนี้ที่คิดได้ก็คือก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิด ค่ะ
พอดีได้ยินเสียงห้องขึ้นห้องโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ได้เงินวางสิล่ะ หนูก็เลยบอกแฟนหนูขี่รถไปเบิ้ง
เพิ่นก็เลยสตาร์ทรถได้เพิ่นก็เลยขี่รถไปเบิ้งนำหลานเพิ่นนำหลานชาย
ตอนนั้นหนูคิดว่างูกัดเพลินหนูเลยบอกให้ผัวหนูไปซอยเพลิน
เพิ่นว่าเพิ่นถางป่ามื้อแรกนั่นเพิ่นเห็นงูงูสิงสามตัวแล่นผ่านหน้าว่าซั่น
เพิ่งก็เลยหนูก็เลยย่านคือว่าเมียไอ้ไอรอนนี่ถืองูกัด
หนูก็เลยเอิญแฟนหนูนี่ไปซอยอย่างสินะ
หนูก็บอกคิดว่าเพิ่นจะฟันแฟนหนูตายจริงนะ
หนูย้านเพิ่นนั่นหึงหวงเมียใส่น้ากัน น้ากัน

ตัวก็จับยุงสินะเพิ่นถางป่าไม้เมื่อย
กำลังจีเลิกงานประมาณห้าโมง
นี่คือหนึ่งของศพที่ เขาสูญเสียไปนะฮะ
ส่วนนายสงการเจ้าของสวนยางพารานายจ้างของนายรอนนะครับ
ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในหมู่บ้านพระบาทนะครับ
นี่ฮะก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ภรรยาของนายสงการบอกกับเรานะครับบอกว่าสามีจ้างนายรอนผู้ต้องหามาทำงานที่สวนยางนะ
ก็ดูสนิทสนมรักใคร่กันดี
ก่อนเกิดเหตุ จ้างในรอนให้มาช่วยตัดย่าจ้างมาสองวันแล้วนะ
จ้างในรอนคนเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่าเวลามาทำงานเนี่ยในรอนเนี่ยได้พาเมียมาด้วย
สามีก็ไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องครับแค้นอะไรส่วนตัวกับนายรอนหรือเปล่า
ส่วนวันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าตลอดทั้งวันเนี่ย ตากระตุกนะเหมือนกับมีลางบอกเหตุบางอย่าง
ส่วนศพของนางสาวจรุวัลภรรยาของนายรอนผู้ต้องหานะครับ
ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านท่าบ่อนะครับอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ
ตัวในรอนเนี่ยทำแผนเสร็จ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องไปสอบปากคำอย่างละเอียด
เกี่ยวกับมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุอีกครั้ง
นะครับเรื่องการตรวจหาสารเสพติดอะไรพวกนี้ก็ต้องตรวจนะฮะ
แต่ตอนนี้แจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็เรื่องของอาวุธต่างนะฮะ
มีดที่ใช้ในการก่อเหตุพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ ค่ะ